เป็นข่าวสะเทือนขวัญเมื่อวานนี้ นะครับ จีจี้ใช่ไหม
กรณีของน้องจีจี้นะครับก็ไปถูกแฟนหนุ่มก็คืออีคิวเนี่ยนะครับ
ใช้วุฒิปืนเนี่ยยิงเสียชีวิตนะครับแล้วยิงสองนัดด้วย นะฮะ
คือเหตุเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับประมาณสักช่วงเย็นเย็นเนี่ย
ก็จะมีข่าวออกมานะครับว่ามีเน็ตไอดอลชื่อดังเนี่ย
ไปถูกลูกของนายทหารท่านหนึ่งเนี่ยใช้อาวุธปืนเนี่ยยิง
ตอนแรกยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าเป็นใคร จนกระทั่งประมาณสักช่วงหกโมงเย็นถึงถึงทุ่มหนึ่งนะฮะ
ทางฝั่งของสังคมก็เริ่มจะรู้นะครับว่าผู้ที่เสียชีวิตก็คือจีจี้นะครับ
ประกอบกับทางในมุมของผู้จัดการของจีจี้เองก็ได้ใช้เอ่อ
เพจเฟซบุ๊คของน้องเองเนี่ยนะครับ ออกมาชี้แจงนะฮะ
บอกว่าจีจี้จี้เนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับก็เป็นเรื่องเป็นราวที่เรียกว่าหลายคนเนี่ย
ตกใจนะครับเนี่ยนะฮะเป็นเพจเรื่องของจี้จี้เสียชีวิตแล้วนะครับ
รายละเอียดเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทุกคนที่ติดตามน้องมาโดยตลอด
น้องได้รับความรักทุกคนมาอย่างดีนะฮะขอเป็นส่วนหนึ่งที่ขอบคุณทุกคนแทนน้องนะครับ
ผู้จัดการของน้องจีจี้ เนี่ยนะครับ อืม อืม
คือเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดเริ่มจากการที่แม่ของน้องจีจี้เนี่ยนะครับ
ตามหาน้องจีจี้เพราะว่าน้องจีจี้เนี่ยจริงแล้วมีนัดนะฮะ
ในการที่จะต้องไปถ่ายงานปรากฏว่าตัวน้องเองเนี่ยหายตัวไป
ไม่สามารถติดต่อได้นะครับแล้วทางที่น้องต้องไปทำงานเนี่ย
ก็บอกว่าจีจี้ไม่ได้ทำงานหลังจากนั้นเนี่ยตัวแม่เองเนี่ย
ก็เลยชวนเพื่อนสนิทนะครับบอกว่าไปดูกันที่คอนโดที่จีจี้นั้นเช่าเอาไว้
หลังจากนั้นก็ขึ้นไปที่ชั้นสิบสี่นะครับพอเข้าไปก็ปรากฏว่าแอร์เนี่ยเปิดอยู่
แล้วก็ไปพบร่างของทั้งสองคนนะครับก็คือจีจี้แล้วก็ตัวฝั่งของ
แฟนหนุ่มของจีจี้ หลังจากนั้นทางคุณแม่ของน้องจีจี้
ก็โทรหาทางคุณพ่อของน้องนะฮะซึ่งจริงแล้วคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ย
ก็คือแยกทางกันแล้วนะครับทางฝั่งคุณพ่อเนี่ยก็รีบมาที่คอนโดแห่งนี้นะครับ
พอมาถึงเสร็จก็ปรากฏว่าไม่ได้เห็นร่างของลูกนะฮะ
เพราะว่าทางฝั่งของเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการเอาตัวน้องเนี่ย
เอาร่างของน้องเนี่ยเข้าไปถึงแล้ว ก็เห็นได้แค่หน้านะครับ
แล้วก็ร่องรอยบาดแผล คือคุณพ่อบอกโหแบบวินาทีสุดท้ายก็
ไม่ได้เห็น ไม่ได้เห็นลูกอะเห็นแค่ใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ในมุมกลับกันนะครับก็คือชายหนุ่มที่ชื่ออีคิวนะครับ
ทางฝั่งของครอบครัวเองเนี่ยก็ได้รับการแจ้งมาจากทางฝั่งของ
เอ่อเอ่อที่ศูนย์เอ่อเขาเรียกนะ อ่ากอง ที่น้องที่น้อง
ที่น้องฝึกอยู่อะ นะฮะปรากฏว่าบอกว่าน้องเนี่ยไม่ได้เข้า ค่ะ
ไม่ได้กลับเข้าไปที่ค่าย อ่าตามหาตัวไม่เจอนะครับ ก็ตามหาตัว
ก็เลยคุณพ่อพ่อของน้องก็เลยมีการไปติดตามหาทางสัญญาณโทรศัพท์
ว่าอยู่ที่ไหนจนกระทั่งไปรู้จุดว่าอยู่ที่นี่นะฮะ
ก็เลยตามไปหาที่นี่ เนี่ยนะครับก็คือเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ส่วนเรื่องราวของเหตุการณ์เนี่ยทางฝั่งของน้องอ่าคุณพ่อของน้องจีจี้เนี่ย
ก็ได้มีการออกมาให้ข่าวกับทางสื่อนะฮะบอกว่าตัวจีจี้เองเนี่ยนะครับ
ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยคบหากับอีคิวนี่แหละ นะฮะ อืม
คบหากันมาสักระยะหนึ่งหลังจากนั้นเลิกลากันไป
ตัวพ่อเองเนี่ยก็ไม่เคยไม่เคยเจอฝั่งอีคิวนะ
ก็ได้รับฟังจากทางฝั่งน้องมาให้เล่าให้ฟังนะฮะแล้วก็ตัวของน้องสาวของจีจี้
น้องแท้เนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวน้องเองเนี่ย
ถูกทำร้ายร่างกายจากแฟนหนุ่มคนนี้เนี่ยหลายครั้งแล้ว อืม
แล้วจีจี้เนี่ยก็เลิกราไปแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็กลับ
บกันอีกครั้งหนึ่ง ตัวน้องสาวของจีจี้เองเนี่ยก็บอกเหมือนกันนะฮะ
บอกพี่สาวเนี่ยเคยมาพูดหรือปรับทุกข์บ่อยๆว่าถูกทำร้ายร่างกาย นะฮะ
บอกไม่ไหวแล้วหลังจากนั้นคือเลิกลากันไป
แล้วพอหลังจากนั้นทางฝั่งอีคิวเนี่ยก็มาตามง้อก็กลับมาคืนดีกันอีก นะฮะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะไปเที่ยวงานที่พัทยามาด้วยกัน อืม อืม
แล้วก็หลังกลับมาเนี่ยก็มาเกิดเหตุนี้ขึ้นนะฮะ เนี่ยครับ
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นนะครับก็เป็นเรื่องราวของปืน
นะฮะว่าทำไมทางฝั่งของอีคคิวเนี่ย
ซึ่งมีอายุแค่สิบแปดปีเท่านั้นรู้สึกจะเกิดปีสองพันห้า ค่ะ
อายุสิบแปดปีแล้วปรากฏไปพกปืนได้ยังไง
นะมีสิทธิ์อะไรไปพกปืนคือเรื่องนี้คุณพ่อเนี่ยสงสัยมาก
ก็เลยถามตำรวจตำรวจก็บอกว่าปืนเนี่ยนะฮะ
ตัวปืนเองเนี่ยมันมีใบอนุญาตแต่ว่าตัวใบพกเนี่ยไม่มีทะเบียนปืนเนี่ยมี
แล้วเจ้าของเนี่ยตอนแรกตำรวจไม่บอกแต่ตอนหลังเนี่ยนะฮะทางฝั่งของเอ่อทางตำรวจเองก็ได้มีการออกมาชี้แจง
บอกว่าจริงแล้วปืนกระบอกนี้คือเป็นของคุณพ่อของน้องของน้องอีคิวนี่แหละ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ซึ่งก็ต้องไปดูว่าความผิดจะมีด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวลองฟังเสียงทางคุณพ่อคุณแม่น้องนะ
คือตัวแม่กับทางแม่คิวก็คุยกันตลอดเรื่องไม่อยากให้ลูกกลับมาคบกัน
เราคุยกันตลอดค่ะตัวลูกอะเป็นเด็กที่ดื้อทั้งสองคนเลย
เขาก็เขาก็พยายามจะคบกันให้ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
คือตัวน้องไอคิวเขาเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงแล้วเขาเป็นคนชอบยิงปืนนะ
คือในความที่เขาเป็นคนชอบยิงปืนเขาไปฝึกยิงปืนบ่อยอะค่ะ
เราก็กลัวว่าสักวันหนึ่งเกิดเขาแบบพกปืนมาแล้วแบบมาทะเลาะกันในห้อง
แล้วจะแบบอยู่กันสองคนโดยที่ไม่มีคนห้ามอย่างนี้เราก็เคยเตือนลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ลูกก็บอกว่าโอ๊ยไม่มีหรอกอะไรอย่างนี้
ครอบครัวของเราไม่ได้โกรธเกลียดอะไรกันมาเลยแค่ลูกคบกันแล้วมันไม่โอเค
ซึ่งตอนนั้นเรารู้ว่าเลิกแล้วโอเคเรายินดีเราโอเคมาก
ที่ลูกหลุดพ้นแล้วเพราะโดนซ้อมอะไรอย่างเงี้ยพยายามเตือนแล้วก็คุยเรื่องว่า
เขามีปืนนะสักวันมันต้องมีโอกาสตายไม่ตายเราไม่รู้
แต่ว่าคนเล่นปืนหรือคนอารมณ์อย่างนี้ มันน่ากลัว เขานะคะ
ซึ่งก็แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
แล้วน้องเนี่ยโอ้โหน่าสงสารมากนะ อนาคตยังอีกไกลนะครับ